เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เกิดในประเทศไทย
แต่ก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะเตือนทุกคนที่มีลูกมีหลานเด็กเล็ก

พ่อลูกนะคะลูกเนี่ยอายุเพิ่งจะสองขวบ
ก็เล่นอยู่ใกล้กับบ่อแต่มันเป็นบ่อจราเข้ซึ่งอยู่ใกล้บ้าน
แล้วน้องเนี่ยเกิดพลัดตกลงไป
บ่อจราเข้คุณผู้ชม ขออนุญาตเบลอภาพนะ โอ้ย
พ่อพยายามไปช่วยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ทันจริงๆ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเสียมราชของกัมพูชาค่ะ
คือน้องเนี่ยถูกจราเข้นับสิบตัวนะคะรุมกัดกินทั้งเป็น
ปีนลงไปแล้วค่ะปีนลงไปในบ่อเลยเพื่อจะช่วยลูก
แต่มันไม่ทันจริงจริงจราเข้มาเร็วมากแล้วหลายตัว
ตอนพ่อลงไปคือแทบจะไม่เหลืออะไรให้ช่วยแล้วอะค่ะ
สิ่งที่พ่อหยิบขึ้นมาได้เนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตเบลออีกทีนะ
หัวกระโหลกค่ะโอ้โหหัวของลูกเท่านั้นที่เหลือเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
สื่อท้องถิ่นกัมพูชารายงานเลยนะคะว่ามันเกิดที่บ้านหลังนึง

แม่เนี่ยยุ่งกับการเลี้ยงลูกสาวคนเล็กที่เพิ่งจะคลอด
พ่อก็พยายามดูลูกอีกคนนึงนี่แหละ
ตำรวจบอกว่ากำลังสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าเป็นความประมาทของพ่อแม่ที่เอาแต่ทำงานแล้วไม่ดูแลลูกหรือเปล่า
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าชาวบ้านในหลายจังหวัดของกัมพูชาเนี่ย
เขานิยมทำฟาร์มจราเข้เพราะจะเอาหนังส่งตามโรงงานผลิตเครื่องหนังต่าง
ให้อาหารก็คือโยนเนื้อสดลงไป
พอมีอะไรล่วงลงไปทีมันก็เข้าใจว่าเนี่ย

ข้างหลังมีคนเป็นลมนอนฟุบอยู่ข้างบนคือช็อกกับภาพที่เห็น
คือมันมันสยดสยอง มันน่ากลัวมากนะครับ